จากนี้แล้วพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยรับประทานกันหน่อยดีกว่า
เช้าแบบนี้หาอะไรที่มันแบบ แซ่บทาน ดี
ร้านนี้เขาพูดเลยว่าโอ้เด็ดดวงจริงจ้า
มานี่สิบอกให้ โอ้

จริงแค่หน้าตาของเมนูส้มตำที่เราเห็น

แต่ว่าเป็นสูตรของเจเปิ้ล
ได้เห็นลีลาท่าตำแล้วเนี่ยโอ้โห
ต้องบอกเลยว่าขอยอมจริง
ยอมซีโลราบให้กับร้านของเธอ
ร้านยอดฮิตติดลมนี้ชื่อว่าร้านตำน้ำแตกเจเปิ้ล

แตก ยั่วแล้วนะคะ
ประเภทที่เมนูที่เธอตำเนี่ยมีหลายอย่าง
อย่างเช่น ตำแตกตำน้ำแตกมหาสมุทร
มีทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งหอยแบบสดใหม่ตัวใหญ่
สุดก็คือน้ำปลาร้าปรุงสุกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เธอบอกว่าเธอทำอย่างดีคุณภาพดีแน่นอน
การันตีโดยเจเปิ้ลคนสวยที่รับประกันว่า
กินแล้วน้ำตาแตกแน่นอน
เพราะว่ารสชาติที่แซ่บนัวอาจจะต้องแบบ
ซับน้ำลายซับน้ำตากันใหญ่นะคะ

เจ้าของร้านคนสวยคือคุณดารนาศจุลบุรมค่ะ
หรือว่าเจเปิ้ลนั่นแหละเจเปิ้ลอายุสามสิบสี่ปี

เปิ้ลบอกว่าทีเด็ดของร้านก็คือว่า
น้ำปลาร้าที่ปรุงด้วยตัวเองนี่แหละ

เปิดมาแล้วประมาณสามปีนะคะ
ก่อนหน้านี้ร้านอยู่ที่บ้านต้อน
บลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน

ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ทำเลทอง
อยู่ตรงข้ามกศนจังหวัดกาลสินนี่แหละค่ะ
ใครจะไปนะคุณผู้ชมลองเลือก

ไข่เค็มจริงแล้วยังมีตำรวมตำหอยปังปังตำป่าตำกุ้งสดโอ้โห

และยังมีเมนูพวกเมี่ยงปลาเผาแกงเห็ดรวมต้มแซ่บกระดูกอ่อน
และพวกเมนูคลายคลายเผ็ดคลายร้อนก็

ตอนนี้หลายคนอยากไปใช่ไหมคือน้ำลายไปก่อน
คุณพวกปีกไก่ทอดหมูกรอบหมูแดดเดียวก็มีด้วย
สั่งข้าวเหนียวให้ดิฉันด้วยเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันจะบอกเบอร์โทรและพิกัดร้านนะคุณ
เบอร์โทรหมายเลข ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สอง ศูนย์ หก หก เก้า หรือ ศูนย์ เก้า
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ไปได้ทุกวันยกเว้นวันพุธ
ร้านอยู่ตรงข้ามกศนกาลสินจังหวัดกาลสินนะคะ
ร้านตำน้ำแตกเจ๊เปิ้ลจ้า